เรื่องใหญ่เรื่องนี้เนี่ยในโซเชียลดังอยู่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งนะ ใช่ ใช่
เพราะว่าโดมโดมเนี่ยอายุสิบแปดปีไปทำร้ายน้องฟลุ๊กอายุสิบสามปี
จนน้องฟลุ๊กเสียชีวิตนะเหตุเกิดสามพฤศจิกายนพฤหัสบดีที่แล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าโดมที่อายุสิบแปดปี ได้รับประกันตัวมา

เท่านั้นไม่พอโพสต์รูปตัวเองในโซเชียลมีเดีย
แบบใช้ชีวิตดีอะ จะไปลอยกระทงอยู่เลยเมื่อวาน
คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมได้ปล่อยตัวง่ายขนาดเนี้ย ครับ
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์
ถามหาจิตสำนึกของโดมแล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจ
ดำเนินคดีให้อย่างเป็นธรรมนี่คือต้นเรื่องคุณผู้ชมฮะ เที่ยงกว่าๆของสามพฤศจิกายนครับโดมอายุสิบแปด
ไซค์มานะมาเคลียร์ปัญหากับน้องฟลุ๊กอายุสิบสามปีเพราะโดมไม่พอใจที่ฟลุ๊กเนี่ยไปสนิทสนม
กับแก๊งคู่อริของผู้ก่อเหตุ แต่เด็กชายฟลุกไม่ยอมออกมาเคลียร์
ก็เลยบุกเข้าไปในบ้าน พอบุกเข้าไปในบ้าน
ไปทำร้ายร่างกายฟลุ๊กจนเจ็บสาหัสเลยครับ
ฟลุ๊กหมดสติเลยนะเลือดคั่งในสมอง
ต้องนอนดูอาการอยู่สี่วัน แล้วน้องฟลุ๊กเสียชีวิตครับ ครับ
ต่อมาฝั่งโดมเนี่ยมีการยื่นหลักทรัพย์ ขอประกันตัวออกมา
ด้วยหลักทรัพย์สองหมื่นบาท พ้นโทษออกมาพ้นคุกออกมานะคุณผู้ชม
ทำกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมปล่อยตัวง่ายแบบนี้
แล้วในโลกโซเชียลครับ มีโพสต์คลิปเสียง ที่อ้างว่าเป็นเสียงในโดมนะ
กำลังสนทนากับรุ่นพี่อีกคนนึง แล้วโดมยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำไม่ผิด
แล้วเขาไม่หนีจะต่อสู้คดีเพราะเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังจากเสียงฮะ
แต่คือผมไม่หนีผมไม่ผิดผมจะหนีทำไมผมมีตังค์สู้คดีบ้านผมรวย
พี่ก็รู้ พ่อผมช่วยผมตลอดน้องมันตายอะไปหาหลักฐานมาดิว่าโดนผิดป่ะ
โดนไม่ผิดโดนผิดแค่ทำร้ายร่างกายถูกไหมโดนไม่กี่ปี
เอาง่ายให้ตำแค่ผมไม่ต้องเสียก็ได้ทนายผมก็มีทนายแค่เขียนสำนวนให้ผมเนี่ย
งานศพไอ้ฟุกโดมช่วยเท่าที่โดมไหวโดมช่วยมากสุดสองพัน
เพราะเขาจะเอาเรื่องโดมไงโดมก็ไม่สนว่าโดมต้องเสียตังค่าสารอยู่ที่
ผมก็เอาไม่ได้เพราะผมมีสารเพราะมันไม่รู้ไงเพราะผมทำธุรกิจนี้ อืม คลิปเสียงนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยว อาจจะต้องตรวจสอบว่าเป็นเสียงโดมอ่า
คุยกับรุ่นพี่จริงหรือไม่ แล้วก็ใครปล่อยออกมาครับ
ใครเป็นต้นทางของคลิปนี้ของคลิปเสียงนี้นะ
แต่ทีนี้พอไปดูในโซเชียลของนายโดมครับไปดูย้อนหลังหน่อยว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง อ่า
เมื่อไม่นานมานี้ครับโดมเพิ่งลงคลิปตัวเองเต้นนะฮะ
ทั้งที่ในโซเชียลเขาก็ มีกระแส วิพากษ์วิจารณ์กัน มีการท้าทายด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ดราม่าถล่มเออ
มีการท้าทายว่าให้เวลาอีกสามวัน เตือนแล้วนะอืม
อันนี้เหมือนโดมเนี่ยท้าทายอย่างชาวเน็ตที่มาคอม เมนต์กัน ครับ อ๋อ
ซึ่งจากพฤติกรรมของนายโดมผู้ก่อเหตุก็ทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็คือครอบครัวของน้องฟลุ๊กเนี่ยยืนยันเลยว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
ไม่ยกโทษให้เพราะการกระทำของนายโดมมันอุกอาจ
มีการตะโกนท้าทายหาเรื่องพยายามชี้หน้าข่มขู่เพื่อนบ้านด้วย
แล้วก็รวมไปถึงญาติพี่น้องของฝั่งน้องฟลุ๊กเนี่ย มีการท้าทาย
ก่อนที่โดมจะเข้าไปทำร้ายน้องฟลุ๊กเอาสายไฟฟ้าแรงสูง
ใช้สายไฟนะทุบตีบริเวณหัวแล้วก็เอามารัดคอ
แถมยังบีบคอซ้ำด้วย เป็นเหตุให้น้องฟลุ๊กเนี่ยเสียชีวิตครับ โอ้โห
ในส่วนของทางคดีเนี่ยรองสารวัตรสอบสวนสพห้วยโป่งบอกว่า
ตำรวจเปลี่ยนข้อหาแล้วนะคุณผู้ชม เปลี่ยนข้อหาจากข้อหาเดิมคือทำร้ายร่างกาย
มาเป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา แล้วก็นำตัวฝากขังศาลครับ
และคัดค้านการประกันตัวแล้วซึ่งถือว่าหมดอำนาจของตำรวจแล้ว
ที่ได้ประกันตัวออกไปตำรวจบอกไม่ขอก้าวล่วงเพราะศาลท่านเป็นผู้พิจารณาครับ